ไหนพูดถึงเรื่องของเงินเงินทองในช่วงเปิดโลกเศรษฐกิจแบบนี้แล้ว
อยากพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการออมเงินกันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้เด็กหลายคนบางคนจบมาใหม่
อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเงินเดือนน้อยแบบนี้จะออมเงินอย่างไร
ให้ได้ผลได้ดอกเบี้ยดีหรือว่ามีประสิทธิภาพ
และถ้าอยากจะออมแบบสะสมทรัพย์แบบรายเดือนจะต้องทำอย่างไร
เพราะว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่มีความรู้ความเข้าใจมาก

เพราะฉะนั้นวันนี้มาพูดคุยกันหน่อยกับเรื่องนี้นะคะ
คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
และหน่วยลงทุนบมจหลักทรัพย์บัวหลวงอยู่กับเราใน Skype นี้แล้ว สวัสดีค่ะ

ก่อนอื่นถามก่อนเลยเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนมีปัญหานี้แหละ ครับ
ทุกคนอยากออมเงินอยากมีเงินเก็บ
แต่บางทีรายได้น้อยมีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะที่เราจะเริ่มต้นในการออมเงิน
คือรายได้มากหรือน้อยเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องมีเงินออมนะครับ
แต่ว่าสำหรับคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็มักจะ มองว่าเออค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนที่เรามีเนี่ยมัน
มันจะสูงกว่ารายรับอะไรทำนองนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ย
สิ่งที่เราจะควรจะลดเลยเนี่ยนะครับก็คือลดเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนครับ
ถึงแม้ว่าเวลาเราเริ่มทำงานใหม่
โดยเฉพาะเด็กที่เพิ่งเริ่มจบใหม่

ก็มักจะมีการวาดฝันว่าตัวเอง
อยากจะออกรถยนต์คันใหม่บ้าง

โอเคถือว่าเป็นสิ่งที่พอจะลงทุนได้เหมือนกัน
แต่ว่ารถยนต์เราอาจจะ มองเห็นว่ามันจะเป็นความจำเป็น
แต่ว่าโดยในยุคสมัยใหม่แล้ว
ค่าใช้จ่ายตรงนี้เราสามารถตัดทอนได้
เพราะว่าขนส่งมวลชนก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุม
ถ้าลดตรงนี้ไปได้ก็จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายไปได้
พอเราลดค่าใช้จ่ายไปได้ในจำนวนนึงเนี่ยมันก็ทำให้เรามีในเรื่องของเงินออมที่มากขึ้น
ซึ่งจะสามารถทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะไปจัดสรรในเรื่องเงินออมได้มากขึ้นครับผม
ถ้าอย่างนั้นการลดรายจ่ายที่ว่าจริงๆแล้วซื้อคอนโดหรือว่าที่อยู่อาศัยดีกว่าซื้อรถเหรอคะ
แน่นอนนะครับรถยนต์เนี่ยนะครับ ชื่อมันก็บอกแล้วนะฮะลดนะฮะก็คือว่าใช้ไปนานๆมูลค่ามันลด
แต่ว่าอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในอนาคตในระยะยาวมันมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้น
เพราะงั้นการลงทุนในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ย่อมที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
ถึงแม้ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้อยู่ได้อาศัย
และในอนาคตสามารถที่จะขายและเพิ่มมูลค่าได้
แต่ขณะที่รถยนต์เองเนี่ยนะครับมันมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาค่อนข้างเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าซ่อมแซมนะครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนจากส่วนที่ว่าเราจะไปผ่อนรถเนี่ยเอาไปผ่อนบ้านนะครับ

แล้วก็ถ้าเรามองในรถยนต์
เราบอกว่าสมมุติว่าเราซื้อมาคันละหกแสน
แต่ว่าไอ้หกแสนที่เราจ่ายไปเนี่ย

ถ้าเรา ลดตรงนี้ไปได้
ไปลองไปใช้ในส่วนของ ขนส่งของมวลชน
ขนส่งไม่ว่าจะเป็นรถสาธารณะอะไรต่าง

ทำให้ไปออมได้มากขึ้นครับผม

รบกวนคุณเสริมศักดิ์ช่วยแนะนำได้ไหมคะว่า

สมมุติว่าถ้าเป็นเพิ่งจบใหม่รายได้อาจจะยังไม่มาก
แบบนี้แบ่งสัดส่วนในการที่จะเอาไปผ่อนคอนโด

ครับก็อย่างแรกเลยสำหรับท่านที่เริ่มที่จะทำงานนะครับ
ก็อยากจะให้แบ่งสัดส่วนเลยนะครับว่า
ส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนที่เป็นเงินออมนะครับ
ส่วนที่สองก็เป็นส่วนที่ค่าใช้จ่ายนะครับ
และส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายเราก็กำหนดกรอบค่าใช้จ่าย
ในแต่ละส่วนเนี่ยอย่างชัดเจนเช่นว่า
โอเคสิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำที่เราต้องจ่ายอยู่แล้ว
มันมีอะไรบ้างอันนี้เราสามารถคำนวณได้นะครับ
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในค่าใช้จ่ายพวกใช้จ่ายรายวันเนี่ยนะครับ
ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าเที่ยวเนี่ยนะครับเราก็กำหนดกรอบไว้ครับ
อย่าให้มันเกินกรอบที่เรามีอยู่นะครับแล้วส่วนที่เป็นเงินออมเนี่ย
ก็ควรจะต้องจัดสรรมาอย่างน้อยให้เห็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับที่เรามีเนี่ยนะฮะ
ก็เอามาเป็นออมส่วนที่เป็นเงินออมแล้วเนี่ยก็จะไปแบ่งไปส่วนอะไรเนี่ย
ก็อยากจะแนะนำก็คือว่าออมในรูปของเงินฝากก็ได้ครับ
เป็นลักษณะของเงินฝากประจำนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีทุกแบงค์นะครับ
มีเหมือนกันหมดก็คือฝากประจำประเภทยี่สิบสี่เดือนนะครับ
ดอกเบี้ยก็อาจจะเยอะกว่าเงินฝากออมทรัพย์ปกตินิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็ข้อประโยชน์ก็คือว่าดอกเบี้ยเขาไม่ต้องเสียภาษีนะครับ
ก็รับไปเต็มนะครับ
แล้วก็เป็นส่วนร่วมเป็นส่วนช่วยนะครับให้เราเกิดการวินัยในการออมในระยะยาว

ถ้าสมมุติว่าโอเคฝากมาจำมาได้สักหกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว
เราตอนนี้อยากจะใช้เงินแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเลิกฝากกลางคันเนี่ย
ดอกเบี้ยที่เราจะได้สูงมันกลับจะต้องเหลือลดน้อยลงเราก็จะเสียดาย
ก็ ฝึกเป็นวินัยไว้แล้วอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะไปออมผ่านพวก
กองทุนรวมนะครับในเรื่องของทั้งตราสารหนี้ทั้งตราสารทุนนะครับ
เพิ่มเพิ่มผลตอบแทนในระยะยาวได้นะครับผม
ก็ถือว่ามีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างหลากหลายในการที่จะตอบรับ
สำหรับคนเริ่มที่จะออมเงินใหม่ด้วยนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคค่ะ
ผู้อำนวย การส่วนงาน ค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน ครับได้ครับ
บมจหลักทรัพย์บัวหลวงที่มาให้คำแนะนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ

ง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมลดรายจ่ายก่อน
หลังจากนั้นถ้าหากจะตัดสินใจซื้อทรัพย์สินสักอย่าง
แนะนำเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าที่อยู่อาศัยมากกว่ารถยนต์

ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากนะคะเงินฝากประจำก็ดี

อันนี้ความเสี่ยงจะน้อยรวมถึงได้ดอกเบี้ยไปเต็มด้วย